งานงิ้วหลายที่เลยเนอะมีเรื่องตีกันที่ชัยภูมิก็เหมือนกัน
คุณผู้ชม วัยรุ่นทะเลาะวิวาทไล่ยิงกันในงานงิ้วประจำปีของอำเภอหนองบัวระเวฮะ
ใช้ปืนลูกซองยิงคู่อริกระสุนฝังในสิบเจ็ดนัดอะ
แต่รอดตายปฏิหารครับ กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ทะเลาะวิวาดกันฝ่ายหนึ่งวิ่งหนีออกมาแต่ผู้ชายในกลุ่มที่สะพายกระเป๋าเป้เนี่ย
กระเป๋าสะพายกระเป๋าเนี่ยนะฮะชักปืนนะครับยิงใส่ฝ่ายตรงข้ามจนล้มลง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
พากันไปดูคอนเสิร์ตในงานประจำปีของอำเภอหนองบัวระเวนะครับตำรวจสพ.
หนองบัวระเวเนี่ยตรวจสอบที่เกิดเหตุริมถนนเทศบาลหนึ่ง
บริเวณสามแยกทางเข้าตลาดนัดวันเสาร์อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
พบนายธีรพัฒน์พิรมกิจอายุสี่สิบเอ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงด้วยปืนลูกซองครับเข้าที่หน้าท้องนอนจมกองเลือดอยู่
กู้ภัยนะครับนำส่งโรงพยาบาลหนองบัวระเว
พบกระสุนเนี่ยฝังอยู่สิบเจ็ดนัดหนึ่งนัดฝังที่ปอดฮะ
แพทย์ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชัยภูมิล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลบอกว่าคนเจ็บกับน้องชายเนี่ย
นั่งดื่มเบียร์ใกล้กับจุดเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกัน
แล้วก็วิ่งไล่กันมานะครับจากในงานคอนเสิร์ต
จังหวะนั้นคนเจ็บเดินออกมาจากลานเบียร์เพื่อจะไปเอารถแล้วจะกลับบ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุเดินมาตบหน้าน้องครับ เดินมาตบหน้าน้องคนเจ็บ
แล้วก็เพื่อนของผู้ก่อเหตุพูดขึ้นว่าเฮ้ยตบผิดคน
แล้วก็เดินหนีไปพอคนเจ็บเห็นน้องถูกตบก็เดินตามไป
แต่ถูกยิงสวนมาครับ ตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดครับ
สอบสวนคนในเหตุการณ์จนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสาราวุฒิสิทธิเนธอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ชุดสืบสวนตามตัวได้ที่บ้านพักที่บ้านกระจวนตะบนโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเว
ให้ดูคลิปเหตุการณ์นายสลาวุฒิจึงยอมรับว่าก่อเหตุจริง
โดยใช้ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ยิงผู้ได้รับบาดเจ็บ
จึงนำตัวมาสอบสวนนะครับแล้วแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
และพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ